ปฏิบัติการของตำรวจปราบรามยาเสพติดในวันนี้อีกจุดหนึ่งที่เข้าไปนะครับ
ก็เข้าไปตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งย่านนทบุรี
แล้วก็จับกลุ่มน้องชายของอดีตภรรยาร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ
ที่มีพฤติกรรมในการเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดในกลุ่มของเก่งลายพราง
ติดตามจากรายงานครับ พันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บังคับการอำนวยการกอง
ชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีเข้าตรวจค้นบ้านบิดาของนายเดชอุดมแสงสายทิมผู้ต้องหาคดีจำหน่ายยาเสพติดในย่านถนนประชาราษฎร์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีหลังสืบทราบว่านายเดชอุดมหนีมากบดานที่บ้านหลังนี้นานนับเดือน
หลังใช้ความพยายามในการเจรจาอยู่นาน
ตำรวจจึงตัดสินใจทำลายประตูห้องเข้าไป

ผู้ต้องหาจะทำลายพยานหลักฐานทั้งหมด
ซึ่งการตรวจค้นในห้องพบเครื่องชั่งขนาดเล็ก
และซองยาที่ถูกเทลงชักโครกแล้ว
มือสูงๆนี่ครับชูมือแบบอ่า เราเสพยาเหรอ ยาอะไรตอนนี้เสพอะไรเดี๋ยวต้องเดี๋ยวตรวจอยู่แล้ว ก็มีบ้างครับ ครับครับได้ครับได้ครับ นะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ
เป็นหมายจับของศาลอาญา ให้จับกุมตัว

นะครับใจเย็นดิ ต้องหาว่าจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง นะครับ

นายเดชอุดมเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ เก้าสิบเก้าทับสองพัน

ในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เมดแอมเฟตามีนหรือไอซ์หรือยาบ้า

ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ แปด มีนาคม ริมถนนประเสริฐมนุกิจ
ตำรวจเฝ้าติดตามพฤติการของผู้ค้ายาเสพติดกลุ่มหนึ่ง
ก่อนจับกลุ่มนายภัยทูลกล่อมเกี้ยง
พร้อมของกลางเป็นไอซ์ หนึ่งจุดสอง กรัม และยาบ้า ห้า เม็ด
แต่ผู้ต้องหาที่มาส่งยาเสพติดไหวตัวทัน
และหลบหนีการจับกลุ่มไปได้
ซึ่งนายภัยทูลให้การซัดทอดว่า
บุคคลดังกล่าวคือนายเดชอุดม
พนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออำนาจศาลออกหมายจับและจับกลุ่มได้ในที่สุด
เดชอุดมยอมรับในชั้นสอบสวนว่ามียาเสพติดไว้เพื่อเสพ
และของกลางได้เททิ้งลงชักโครกไปขณะที่

ทอดหรือพาดพิงถึงบุคคลใด
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มของเก่งลายพราง
ที่ถูกจับกลุ่มและทลายเครือข่ายไปก่อนหน้านี้
และเบื้องต้นยังไม่พบความเชื่อมโยงกับนางวิภากร
หรือการสุขพิมายซึ่งเป็นพี่สาว
และยังไม่พบความเชื่อมโยงกับอดีตพี่เขย

เรา ตรวจสอบละเอียด ในโซเชียล
ในกลุ่มผู้ค้าผู้เสพอยู่แล้ว
บังเอิญปรากฏบุคคลคนนี้
ในกลุ่มผู้ค้าค้าปลีกรายย่อย
แล้วเกี่ยวพันกับหลายแก๊ง

จากข้อมูลนี่เคยเขาเคยมีการขายยา

ก็มีสิทธิ์ยื่นอยู่แล้วตามสิทธิ์ของกฎหมาย
หลังสอบปากคำนายเดชอุดมแล้ว
พนักงานสอบสวนเตรียมนำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญาต่อไป
ซึ่งการประกันตัวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถทำได้
แต่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่
เป็นอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน